แล้วถ้าพูดถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีเก่าเนี่ยนะ
หลายคนออกมารีวิวชีวิตผ่านโซเชียลมากมายค่ะ
รวมไปถึงมาริโอมอลเลอร์เหมือนกันนะคะ
ที่ออกมารีวิวชีวิตให้เราฟังว่า
ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะมีทั้งสุขมีทั้งสะดุดกับเขาเหมือนกันค่ะ
ปีเสือของมาริโอเจ้าตัวบอกกับน้องนัทบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
บอกว่าโอ้โหพี่ชีวิตปีนี้เนี่ยนะครบรถมากเลย
เรื่องสุขก็มีเรื่องอึดอัดครับข้องใจก็หนักอึ้งอยู่
ริโอบอกว่าปีที่ผ่านมาเรื่องที่ทำให้ตัวเองยิ้มได้มากก็คือเรื่องงาน
เพราะว่านอกจากงานแสดงมีมาอย่างต่อเนื่องแล้ว
ผลงานละครเรื่องคือเธอก็ยังได้รับความนิยมถูกใจกันอยู่ไม่น้อย
ที่ฉันชอบมากเลยเรื่องนี้กล้าวใจเป็นที่สุด
ส่วนภาพยนตร์นะคะมายาพิสวงศ์ที่เจ้าตัวเล่น
ก็ได้รับการวิจารณ์ที่ดีเพราะว่าหนังเนี่ยถูกนำไปฉายที่ต่างประเทศด้วยเนาะ
ซึ่งมาริโอเองก็ยิ้มรับกับช่วงเวลาตรงนี้มากๆเลยนะคะแต่อีกส่วนหนึ่งเรื่องที่ทำให้มาริโอไม่สบายใจอยู่ช่วงหนึ่งของปีที่ผ่านมา ก็น่าจะเป็นเรื่องอาการป่วยของหม่อมน้อยค่ะ ครูสอนการแสดงของเจ้าตัวแล้วก็ของคนดังมากมายในวงการบันเทิงบ้านเรานะคะมาริโอบอกว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นช่ค่ะ ค่ะ วงที่ความรู้สึกทางใจลดลงมากๆเลยมันเป็นช่วงที่ดิ่งแล้วก็ดาวมากๆเดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของมาริโอกัน

เป็นปีที่ทำให้โอรู้สึกโตขึ้นหรือว่าพัฒนาการอะไรขึ้นในชีวิตไหมครับ
ก็รู้สึกโตขึ้นครับเราก็รู้สึกว่าแข็งแกร่งขึ้น
แต่ก็รู้สึกว่า เออเฮ้อ เหนื่อยเพราะกว่าจะผ่านมันมาได้
ต้องบอกว่ามาริโอเนี่ยเขามีความรักความผูกพันกับหม่อมน้อยนะ
เพราะหม่อมน้อยเนี่ยถือว่าเป็นบรมครูของมาริโอเลยก็ว่าได้